เพื่อไทยเนี่ยมั่นใจและยืนยันรอบเดียวผ่านเลย

แต่ที่ยังไม่แน่ชัดคือแล้วแต่ละพรรคที่จะมาร่วม

เขาจะตกลงกันก่อนไหมว่าจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีอะไรหรือเปล่าคุณ
แต่มาดูคุณภูมิธรรมเวชยชัยก่อน
รองหัวหน้าพักเพื่อไทยครับก็ได้ให้สัมภาษณ์
ก่อนการประชุมสสของพรรคครับ
แล้วก็มองแนวทางการรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาล
มั่นใจว่าจะเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งได้ครับ
เชื่อว่าภายใต้กติกาที่มีข้อจำกัด
จะสามารถทำให้โหวตผ่านได้ครั้งเดียวเลยฉลุย
ไม่ต้องเปลี่ยนแผนให้เป็นคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
คุณภูมิธรรมยืนยันว่ายังไม่ได้ตกลง
แบ่งกระทรวงกัน ก่อนโหวต ตามที่มีกระแสข่าวนะ คุยคุยกัน ผมว่า
แล้วก็ไม่ ได้กังวลในเรื่องนี้ด้วยครับแนวทาง

เพราะสิ่งที่ มีการพูดคุยกันก็เป็นเรื่องธรรมดาว่า
แต่ละภาคการเมืองก็จะบอกว่าเขามีความถนัดมีความเชี่ยวชาญ
หรือมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร
นะครับแต่ว่านั่นก็เป็นเป็นการพูดเบื้องต้น
ก็ได้บอกไปแล้วว่าเราเราจะเลือก
นายกรัฐมนตรีเลือกพรรคแกนนำให้สำเร็จรุ่ร่วง

ก็ต้องทราบและรู้จักคุณชูวิทย์นะครับ
ก็คุณชูวิทย์เป็นนักการตลาดสำคัญคนหนึ่ง
ทำเรื่องราวต่างก็ตื่นเต้นตลอด
แต่ว่าผลที่ผ่านมาในอดีตเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมพอจะเห็นท่าทีของฝั่งพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
ที่เขาบอกว่าโหวตให้เราก่อน
โหวตนายกให้แคนดิเดตของเราก่อน
แล้ว ก็ ทิศทางที่ เดิน นะครับหลังจากนั้น ค่อยมาจัดตั้งรัฐบาลแล้ว ค่อยว่า กันว่า

เพราะฟังจากพลังประชารัฐหรือภูมิใจไทย

น่าจะเป็นการเปรียบเทียบจากจำนวนสส
เพราะคุณประเสริฐก็ย้ำว่ายังไม่มีการแบ่ง

เดี๋ยวหลังโหวตนายกเรียบร้อยเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะเร่งพูดคุยกับพรรคร่วม
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลและ จัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีต่อไป
โดยภายหลังการประชุมสสพักเพื่อไทย
ที่ประชุมมีมติเสนอคุณเศรษฐานี่แหละเป็นนายก
ซึ่งสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงของพรรคเพื่อไทย สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว
จากสสของพรรคอื่นและสวด้วย
เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงแน่นอน
ส่วนที่พักเก้าไกลมีมติไม่ยกมือ

พรรคเพื่อไทยไม่ได้มีท่าทีใดๆก็ถือว่าเป็นก็

แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งครับ
เราก็เคารพความเห็นและการแสดงออกนะครับ
อย่างกรณีที่วันที่เราพูดคุยกันที่ตึกสมิธเนี่ย
ในมุมที่เรามีข้อเสนอว่าทางออกของเราเนี่ยในการจัดตั้งรัฐบาล
มีสองสามแนวทางแนวทางแรกสุดถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากพรรคก้าวไกลเนี่ย
ในข้อเสนอของเราก็จะเป็นรัฐบาลอีกสูตรหนึ่ง
ซึ่งคำตอบค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนว่า ทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ย
เขาเองต้องไปดูเรื่องของความเห็นพี่น้องประชาชน
ไปดูเรื่องความเห็นของสมาชิกพรรค
ซึ่งคำตอบตรงนี้เองเนี่ยเราก็ประเมินชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า
โอกาสที่จะได้รับความเห็นชอบจากพรรคก้าวไกลในการที่จะลงมติให้เนี่ย
ก็คงเป็นไป ได้ยาก
คือตอนนี้ฝั่งเพื่อไทยเขามั่นใจครับคุณผู้ชมว่าได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงแน่นอน
คุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกแล้วก็จะจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นภายในปลายเดือนนี้เลยนะ

คำถามคือแล้วรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ จะมาร่วมรัฐบาลอย่างเป็นทางการหรือไม่นั้นเนี่ย
ฝั่งของพรรคเพื่อไทยโดยคุณภูมิธรรมบอกว่าต้องรอก่อน
แต่เท่าที่มีการหารือกันต่างฝ่ายต่างให้เกียรติกันไม่น่ามีปัญหาครับคุณผู้ชม